เรื่องดาราไม่กินเส้นกันแล้ว
หาเรื่องแกล้งกันเราก็นึกว่าจะมีแต่ในละคร

หมดสัญญามาเล่นละครที่บ้านหลังใหม่
คิดตามพี่แจ๊กกะรีนเพิ่งไปสัมภาษณ์มา

แล้วมาเจอกับนางร้ายเวทีประกวดโมเดลอักษรย่อกอไก่
ปะทะสวยก็อย่างที่ว่านะคะคุณผู้ชม
เสือสองเตียวเสือสองตัว อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะ

นางก็หาเรื่องกัดแขวะกันแบบเนียนกันตลอด
อย่างเช่นเธอคิดว่าเธอสวยเหรอ

พูดแบบลอยอยู่ในกองแบบบอกกับช่างแต่งหน้าอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ

นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ล่าสุดนะคะชีสองคนนะคะ ต้องเข้าฉากตบกันค่ะ
คราวนี้นะคะเป็นภาษามวยกับมันแล้วเว้ย
ในฉากใครต้องตกกับใคร สาวนางร้ายอักษรย่อกอไก่
เปิดตบเปิดฉากตบก่อน นางร้าย แล้วเขาตบจริงไหมนางร้าย
ตบจริงไหม เอาเห รอ จะเหลือแล้วเธอ ของมันขึ้นก็คือได้โอกาสพอดี
นางเอกเย็นเจี๊ยบนะคะก็โอ้โหเอาสิ
หน้าสั่นไปเลยจ้ะร้องกรี๊ดคือทุกคนเวอกันไปหมดนะคะ
จะบอกว่าอินกระบดก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเกินไป
ไม่ได้ให้ตบจริงใช่ไหมเขาก็มีแต่เขาตบกันจริงการถ่ายทำ

ไม่ใช่นางเอกก็ต้องแสดงบทนางเอกนิดนึง

ฉันขอโทษด้วยนะอย่างแบบนี้เลยเออ

เคยโดนกับตัวเอง เอาเหรอแล้วก็

มานี่อย่างนี้ขอโทษด้วยนะ
จริงแล้วเมื่อสักครู่ไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ
นี่นางเอกนะนางเอกพูดนะแล้วนางร้ายว่าไง?
ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็มีน้ำตาด้วยนะ
ไม่ได้ตั้งใจเลยเมื่อสักครู่เป็นการ

นางเอกไงเออนะคะ

นางร้ายก็เลยแบบยิ้มแหยงแกล้งฝืนไป

จะด่าคืนก็ไม่ได้ไงคนอื่นมองอยู่ตาปิดปล่อยกันเนอะ
แต่ในใจนะคะตอนนี้อีแแล้วนะคะเสียงมวย
เสียงมวยจะตีกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วใช่ไหมเออนะคะปรนะคะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เราไม่ควรสารแนเรื่องใครเพราะเงินในบัญชีมีแค่ยี่สิบนะคะ
คือในคอมเมนต์เนี่ยเขาก็มีบอกชื่ออยู่เหมือนกันใช่ไหมพี่แจ๊ค

เรารู้แหละฉันว่าทุกคนรู้
พวกเธอสองคนรู้แฟนคลับรู้แต่เราพูดไม่ได้ นางเอกอะไรนะนางเอก

น้ำแข็งไงเย็นเจี๊ยบมันมีอะไรเย็นกว่าน้ำแข็ง

ไม่เย็นเท่าน้ำ นางร้ายคือนางร้าย
เวทีมันมีเก็บกี่เวที ในประเทศ
ไม่ใช่มิสแกนพี่นวัดไม่ใช่มิสยูนิเวิร์สเวทีนะ

ไปส่องต่อกันในเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะ
เขาบอกว่ามีมาเป็นหลักฐานเพียบเชอรี่
แล้วที่สำคัญพี่แจ๊กรีนเคยไปกองนี้มาก่อน

แอะแอะแอะแอะนะคะ

สรุปก็ไปตามต่อในเพจเจ๊มอยนะจ๊ะ